จริงอย่างที่น้องใบตองบอกนะอุบัติเหตุมันไม่ได้เลือกสถานที่และเวลา

เราเลยมาฝากเตือนกันอยู่ทุกวี่ทุกวันครับคุณผู้ชมครับ
ดูกันหน่อยแล้วกันนะครับกับวินาทีเฉียดตายในครั้งนี้ครับ
โอ้โห น่ากลัวไหม เนี่ยฮะ รถติดไฟแดงกันอย่างเงี้ย ไม่ได้ใช้ความเร็วอะไรเลยนะ เฉียวนะ ค่ะ
แต่คุณเห็นไหมมอเตอร์ไซคันนี้มาโผล่อยู่ตรงหน้ารถบรรทุกแล้วอยู่ในระยะประชิด เท่าที่ผมสังเกต
แล้วเดาดูนะคนขับด้วยความที่ว่าเขาอยู่สูงเขามองไม่เห็นหรอกครับว่ามอเตอร์ไซค์มาอยู่ข้างหน้ารถเขา

ไฟเขียวเขาก็ขยับรถไปตามปกติแน่นอนฮะเขารู้สึกได้แหละครับว่าชนอะไรบางอย่างเขาเลยเบรกทัน

ถ้าขับไปเร็วกว่านี้ล่ะ แล้วเบรกไม่ทันล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น อืม
จริงนะถ้าเกิดว่ามีรถใหญ่อยู่ข้างหน้าอย่าไปกระชั้นชิดแบบนี้ นะ เขามองไม่ เห็นนะ ค่ะ เนาะ ดี ที่สุดฮะ รักตัวเองเอาไว้ก่อนนะฮะเนาะ